ไปตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้วเวลาที่มันมีเรื่องอะไร
มันก็จะมีเรื่องแนวนั้นเยอะ บ่อนผับ ครับ

มาดูตรงเรียบด่วนรามอินทากันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าบ่อนตรงนี้นะมันเป็นบ่อนเถื่อน
พอนักพนันไปเล่นพนันแล้วเล่นได้

เอาบ่อนจะเจ๊งทีนี้ทำยังไงอะ

มัดมือเอาถุงดำคลุมหัว

โดนกันหลายคนแต่ที่มาแจ้งความ

คนนักพนันที่เล่นในบ่อน
จะไปแจ้งความ ครับ เอาฟังไม่ผิดใช่ไหม เอออ่าโอเคโอ เค จะไปแจ้งความใช่ ฟัง ไม่ผิดพี่เบิร์ต
แต่คราวนี้มาขอความช่วยเหลือก่อนจากทางเพจสายไหมต้องรอด
คือมากัน ห้า คนเขาบอกว่าโดนบ่อนดังแถวเลียบด่วนรามอินทรา
อุ้มรีดตังค์ห้าล้านกว่า ซึ่งบอกด้วยนะ
บอกว่าพวกเขาโกงโกงเล่นพนันเสือมังกร
บ่อนก็เสียตังค์ทีนี้คุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ย
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง มีในก้าวในก้าวกับอีกคนนึงก็คือป้าตุ๊ก
เดี๋ยวฟังในก้าวก่อน ในก้าวเนี่ยคนที่ผมยาวๆเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผมกับเพื่อนนะนะเจ็ดคนไปเล่นที่บ่อน
เขาก็มีมีพนันเสือมังกรไฮโลบาคาร่าเนี่ยจริงตั้งแต่เดือนสิงหาละ
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหา
ซึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยก็เล่นบาคาร่าก็ได้ตังค์พอสมควรแหละ
แล้วพอได้ตังค์มาเนี่ยผมโดนคนของบ่อนเรียกให้ขึ้นไปชั้นสองจะเคลียร์ปัญหา
แล้วเชื่อไหมผมโดนขังอยู่ข้างบนสามสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้มีใครมา
ทีนี้พอมันดึกหน่อยสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยปรากฏว่าคุณก้าวเนี่ยนะเขาเอามือถือที่แอบติดตัวมาโทรบอกหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
แล้วตำรวจก็ติดต่อกลับมาที่คุณก้าว
คุณก้าวก็บอกพี่กัดไปว่าตอนนี้อยู่ตรงบ่อนเถื่อนแถวไหนแถวไหนเนี่ยนะ
ทีนี้แป๊บนึงตำรวจมาถึงจริงๆแล้วก็ติดต่อมานะบอกว่าถึงแล้ว

ตอนนั้นคุณก้าวเขาบอกว่าใช่เนี่ยผมโดนขังอยู่ข้างบนนี้

คนของบ่อนเนี่ยเดินขึ้นมาบอกว่าเนี่ยตำรวจมาที่บ่อน
กลุ่มของคุณก้าวเนี่ยโดนพาขึ้นรถตู้เห็นไหมคะ
เราทำเป็นกราฟิกประกอบให้ด้วยนะจะได้เข้าใจข่าวนี้
กลับไปที่บ่อนเหมือนเดิมเที่ยงคืนคราวนี้ถูกพาออกไปทีละคนทีละคนค่ะ
เอาถุงดำคลุมหัวเอามือปิดจมูกปิดปาก
แล้วก็มีการซ้อมทำร้ายร่างกายรีดเอาตังค์

คนที่ทำร้ายร่างกายบอกว่าเป็นทหารสิบกว่าคน
แต่ที่ลงมือจริงสามคนนะไม่ได้ลงมือสิบคน
ซึ่งตอนนั้นตัวของคุณก้าวเองบอกว่าผมผมจะไม่ไหวอยู่แล้ว
พี่คิดดูดิผมต้องยอมบอกรหัสมือถือไป

แล้วให้เขาเข้าไปในแอปธนาคารแล้วกดโอนตังเอง

ทางฝั่งบ่อนเนี่ยก็โอนไปห้าล้านกว่าบาท
แล้วก็มีการโอนเข้าบัญชีคนอื่น
คงจะเป็นบัญชีม้าคุณผู้ชมอีกสองล้าน

ทิ้งไว้ที่ถนนสุขาพิบาลห้าตอนหกโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
ขู่ด้วยนะถ้าเกิดว่าแจ้งความเนี่ยรู้หมดนะเดี๋ยวตามไปฆ่าทิ้ง

ใครจะแบบใครจะไม่กลัวบ้างอะ ก็กลัวกันหมด อืม
เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกิดช่วงสิงหาใช่ไหมคะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า

ทีนี้พอเวลาผ่านไปมาเดือนกันยา
ตัวของคุณก้าวเองตัดสินใจไปแจ้งความที่สนโคครามค่ะ
แล้วตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์

ส่งคนมาทำบันทึกต่อหน้าพนักงานสอบสวนเลย

ที่มีการโอนจากบัญชีไปสองล้าน
แล้วสุดท้ายคืนมาห้าแสน

ในฝั่งผู้เสียหายเอาหนึ่งในนักพนันนั่นแหละ

ก็โดนเหมือนกันโดนถุงดำคลุมหัวแล้วก็โดนทำร้าย

ป้ามึงนั่งลงไปเลยนะถ้ามึงแล้วมึงพูดมาเลยมึงมีเท่าไหร่
มึงมีเงินเท่าไหร่มึงมีอะไรมึงถอดมาให้หมดเลย
วันนั้นมันเอาทองไปด้วยทองแล้วก็เงินทองสองบาท

นั้นเราคิดว่าเราตายเพราะว่าน็อกไปแล้ว

ใช่สลบไปแล้วโดนสลบไปแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากถึงของบ่อนหรือคนที่มาทำแล้วไหมเนี่ย?
ก็อยากจะบอกว่าเปิดก็ให้นักเลงให้พอนะ
เพราะว่าคนที่ไปเล่นลูกค้าที่ไปเล่นในบ่อน
มันโกงไม่ได้หรอกจะโกงได้ไงคนเป็นร้อยคนเป็นล้าน
คุณเป็นเจ้าของบ่อนน่ะเด็กคุณออกไพ่อะ
พวกฉันน่ะเวลาฉันเสียคุณคุณเห็นไหมเวลาเสีย
พอตำรวจมาถึงหน้าบ่อน เขาก็ถามว่าเป็นบ่อนเหรอคะ
เป็นบ่อนเหรอครับหนูว่าอ๋อใช่ค่ะเป็นบ่อน
คราวนี้ตำรวจก็เงียบไปเลย ตำรวจก็หายไปเลย

มาค่ะมาข้างหน้าแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง

ให้ทำอย่างนู้นให้พาขึ้นไปข้างบน
แล้วก็พาไปขังอะไรแบบนี้ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับผู้หญิงคนนั้น พอจะแบบ

มาถึงตรงนี้แล้วขอขั้นนิดนึง

คุณผู้ชมครับการเล่นการพนันยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ต้องขั้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสน
ไม่เพราะว่าคนก็ดูข่าวนี้แล้วก็ถามเหมือนกันว่า
สมมุตินะถ้าสมมุติเกิดนักพนันไปเล่นได้
แล้วทุกอย่างจบไม่ได้มีเรื่องของการแบบเอาถุงดำมาขู่มารีดเงิน

แล้วโดนบ่อนมารีดไถเงินก็เลยออกมาร้อง

แต่อันนี้เรายังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเท่าไหร่นักนะ
เพราะฟังจากฝั่งผู้เสียหายฝั่ง เดียวก่อน่ นะครับ ใช
คุณผู้ชมฮะพอมีการแฉเรื่องนี้ออกมานะฮะ
แล้วก็คุณเอกพบเข้าให้การช่วยเหลือ
เมื่อวานก็พาผู้เสียหายทั้งห้าแล้วครับ
ไปชี้อาคารที่อ้างว่าเป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
ด้านหน้าเนี่ยเขาติดป้ายว่าเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ค่ะ

ด้านหน้าประตูอีกทีก็ติดป้ายโปรโมชั่นชั่วโมงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ
ขณะที่ผู้เสียหายอยู่ตรงอาคารตรงนี้
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
นายชวโรธพยายามจะบอกสื่อพยายามจะบอกคุณเอกพบ
บอกว่าที่นี่เป็นเพียงแค่โต๊ะสนุกเกอร์เท่านั้นเองครับ
ผมเป็นผู้ดูแลครับแต่ผู้เสียหายทั้งห้านะจำได้
ว่านายชวโรธเป็นคนสำคัญคนหนึ่ง
คนที่ไปทำสัญญายอมชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายที่โรงพัก
ป้าตุ๊กบอกจำได้ นายก้าวบอกจำได้เหมือนกัน
นี่ชาวโรธใช่ไหมชาวโรธบอกใช่ครับ
ผมนี่แหละได้รับการว่าจ้างไป หนึ่งพัน บาท
ให้ไปทำสัญญาตกลงกับผู้เสียหาย
แต่ผมก็ไม่รู้ใครเป็นคนจ้างผม ผมได้มาพันหนึ่ง
และผมยืนยันว่าไม่เคยเห็นว่ามันมีบ่อนการพนันตรงนี้
ฟังเสียงนายชวโรธนะฮะ เรื่องมันยาวอะพี่มันเล่ามันมันยาวอะพี่ เล่าได้เลยอะไหนเมื่อพูดแล้วอยากรู้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่รู้นะว่าเขาไปเกิดอะไรขึ้นอะไร

เขาบอกให้เราไปทำอะไรอ่าสั่งให้เราไปทำอะไร ไปก็
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรไปฟังเขาแจ้งอะไรของเขา
ผมก็คิดว่าเขาคงมาเล่นสนุกอะพี่
มันก็มีแต่สนุกนะพี่
แต่คนอื่นผมไม่เคยเห็นนะผมเคยเห็นพี่คนนี้พี่พี่ผมยาวเนี่ย

แล้วก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้มันไม่มีแล้วก่อนหน้านี้
หน้านี้ผมก็ไม่รู้ไงพี่แต่ตอนที่ผมมาเนี่ย

เพิ่งโทรวันนี้ไงผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด ตั้งแต่ชั่วโมงเลยฮะต่างจังหวัด

ผมไม่ได้ไปพกเอาไว้อะไรขนาดนั้น

รับจ้างไปพันบาทเนี่ยไปคุยกับพวกพี่เนี่ย

ผมไม่รู้หรอกเป็นบ่อนเถื่อนผมรู้แต่เป็นโต๊ะสนุกเนี่ยเห็นไหม

ตำรวจสนโครครามเจ้าของท้องที่
ส่งสายตรวจไปตรวจสอบสถานที่ดังกล่าว
แต่ยืนยันไม่ได้ว่าเป็นบ่อนการพนัน

แล้วก็เบื้องต้นทราบจากสิ่งที่ปรากฏว่ามันเป็นโต๊ะสนุกเห็นไหม อ่า
เดี๋ยวโต๊ะสนุกก็หายไป มันโล่ง
นะไม่พบอุปกรณ์เล่นการพนันแต่ต้องรอตรวจสอบเชิงลึกอีกทีนะ
ใช่ใช่ก็วันนี้แหละพี่เบิร์ตเพราะว่าวันนี้จะมีความคืบหน้า
เห็นบอกว่าสิบโมงเนี่ยนะเขาจะเรียกทางฝั่งผู้เสียหาย
ตอนนี้เป็นผู้เสียหายแล้วนะคะ เออเอามาสอบปากคำ ครับ
จากก่อนหน้านี้ผู้เสียหายสองคนเขามาลงบันทึกประจำวันไว้ไง
แล้วก็แจ้งว่าทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายไม่ตรงกับตาม
ไม่ตรงตามที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลกับเพจสายไหม
แล้วก็อ้างว่าคนทำร้ายเนี่ยเป็นทหาร รวมถึงนอกจากจะมีการเรียกผู้เสียหายแล้วนะ
จะเรียกกลุ่มที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมาด้วย ส่วนนายชวโรจน์ที่บอกว่ามาดูแลมาเฝ้าผมได้
ตังค่าจ้างมาพันหนึ่งเนี่ยนะยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกับโต๊ะสนุก
ทีนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ
จะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยน่าจะมีความคืบหน้าเนี่ยนะคะ